ศรีสะเกดเป็นหนึ่งในนั้นค่ะคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้นะศรีสะเกดน้ำยังท่วมอยู่เลยค่ะ

จังหวะที่พนังกั้นน้ำมันถูกน้ำซัด
แล้วน้ำก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนค่ะ

ใช่ค่ะมุมสูงแบบนี้นี่เห็นชัดเลยคุณผู้ชม
พนังดินกั้นน้ำเสียวตรงนี้บริเวณถนนสายราศีสไลโพนทราย
ที่บ้านดงเค็งที่อำเภอศิลาลาดเนี่ยนะคะ
โดนน้ำซัดจนถนนมันขาดออกจากกัน
แล้วเนี่ยเห็นไหมน้ำทันลักเข้าท่วมพื้นที่พื้นที่
การเกษตรนะคะบ้านเรือนชาวบ้านที่ไหนบ้างล่ะ
บ้านหนองแห้วตำบลด่านที่ราศีสไล
แล้วก็ที่ตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาศ
นี่ภาพเมื่อวานนะคุณผู้ชม มีคนถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็เราถ่ายให้เห็นมุมสูงแบบนี้ด้วย
ทีนี้ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่าง

ต้องเร่งหาแนวป้องกันเลยว่าเอ๊ะ

จะซ่อมแซมส่วนที่มันขาด
ให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วได้ยังไง
แล้วก็ต้องแจ้งเตือนชาวบ้านด้วยว่าตอนนี้ต้องระมัดระวัง
เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันตัดถนนขาดเส้นทางการสัญจรไปมา
แล้วดูชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านค่ะต้องมีหน่วยงานเข้าไปช่วยนั่นแหละ
ในพื้นที่บ้านคุ้มหนองหมูที่ตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษเนี่ยนะคะ
กู้ภัยสว่างจิตศรีสะเกดธรรมสถานเนี่ยเอาเรือท้องแบนเข้าไปช่วย

เอาฟูกเอาที่นอนมายกลังยกราวตากผ้ามาแบบที่คุณผู้ชมเห็น ครับ
ใครที่บอกว่าไม่เอาฉันไม่อยู่บ้านแล้วอยากไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยอำนวยความสะดวกให้นะคะ
เพราะว่าน้ำป่ามาจากเทือกเขาพนมดงรัก
แล้วก็ไหลลงห้วยสำรานเข้าท่วมบ้านของชาวบ้าน
ถนนทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยน้ำท่วมสูงเป็นเมตรเลย
นี่เห็นไหม นี่รอยให้เห็นแบบนี้นะ แล้วพวกพื้นที่การเกษตรดูสิ ฮะ
ถ้าบ้านใครเป็นบ้านชั้นเดียวไม่ รอดจริงๆค่ะคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนจาก เก้า ชุมชนเนี่ยนะได้รับความเดือดร้อนหมดเลย
พื้นที่การเกษตรก็ได้รับความเสียหาย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เข้าไปสำรวจเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนนะคะ ครับ
สัปดาห์นี้เป็นห่วงพี่น้องภาคอีสานจริงนะ
อย่างที่บอกไปคืออิทธิพลจากพายุโนรูเนี่ยเดี๋ยวจะไปกระทบอุบลด้วย
ซึ่งอุบลเนี่ยคุณผู้ชมต่อให้ไม่มีผลกระทบจากโนรูนะ

นี่คุณท็อปคุณไทยพากันไปเลยพาอาสาสมัครกู้ภัยไป

ไปช่วยกันลำเลียงความช่วยเหลือทั้งเข้ากล่องน้ำดื่มห้าร้อยชุด

นี่เขาจัดกำลังกันแล้วก็ไปล่องเรือแบบนี้
ให้ชาวบ้านในสี่หมู่บ้านในอำเภอวารินชำราบของอุบลราชธานีครับ
ซึ่งหมู่บ้านแถวนี้ถูกแม่น้ำมูลล้นตลิ่งท่วมมาหลายวันแล้วคุณผู้ชม
เดือดร้อนกันมากครับ หมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมบางจุดนะท่วมแบบติดเกาะคุณผู้ชม
ติดเกาะน้ำนี่ล้อมรอบบ้านเลยบางคนก็ยังไปไหนไม่ได้ยังห่วงบ้านอยู่
ก็ทนอาศัยอยู่ต่อไป นี่ครับคนนี้มีลูกมาด้วยพี่คนนี้ ค่ะ
ก็เอาแพ็คน้ำดื่มไปให้นะ ยิ้มได้ฮะ เนี่ยพอได้รับของก็ยิ้มได้นะ
เหมือนเขาคือหนึ่ง ได้สิ่งของช่วยเหลือสองคือรู้สึกยังสบายใจ อืม
ครับ ว่ายังมีคนคนเห็นความเดือดร้อนพวกเขาอยู่ อืม
จุดเนี่ยน้ำท่วมบ้านชั้นล่างครับต้องอบพยพขึ้นไปชั้นสองคุณผู้ชม
หลังไหนเป็นบ้านชั้นเดียวก็เรียบร้อยครับ ท่วมทั้งหลังฮะ ค่ะ
คนในบ้านต้องอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อน
ซึ่งห่างออกไปประมาณสักสามกิโลก็ต้องพายเรือกันไป
คุณบินบรือฤทธิ์บอกว่ามูลนิธิร่วมกระตันยูจะตั้งจุดช่วยเหลือชาวบ้านไป
กว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายนะครับ
แล้วก็เตรียมรับมือพายุโนรูที่จะมาถึงด้วย
ส่วนพื้นที่ไหนต้องการอบพยพหรือว่าบ้านไหนมีคนแก่มีผู้ป่วยติดเตียง
ติดต่อไปได้เลยครับติดต่อมูลนิธิได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทีนี้เขาเชื่อว่าน้ำท่วมปีนี้จะไม่สูงเท่าปีหกสองครับ
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้เดี๋ยวลองไปฟังเขาหน่อยฮะ ปีนี้น่าจะไม่หนักเท่ากับปีหกสองผมว่าน่าจะไม่หนักนะครับ
อยากให้มันแค่มาแค่นี้แล้วปิ่มปิ่มปิ่มปิ่มแล้วมันก็ยุบหายไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะสถานการณ์อยู่ที่ฝนด้วย ฝนเนี่ยเมื่อวานนี้เราเดินทางมานะฝนตกตลอดนะครับ
ไม่มีหยุดเลย พายุทวีความรุนแรง อ่าพายุทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ
ตอนนี้เราก็เฝ้าระวังเฝ้าระวังนะครับ แต่อย่าประมาทนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในปัจจุบันของเทศบาลเมืองวารินชำราบ
แล้วก็เทศบาลใกล้เคียงอีกสามแห่งนะคุณผู้ชมตอนนี้อบพยพกันไปแล้ว
สามร้อยแปดสิบสาม ครอบครัวครับ เป็นจำนวนคนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนเลยนะฮะ นี่แหละเออ ฮะ
นี่แหละครับคิดว่าทีมงานกู้ภัยไม่ใช่เฉพาะของทางพี่บินพี่ไทยหรอก
ครับ ก็จะต้องประจำการอยู่ที่อุบลราชธานีอย่างเต็มกำลัง ทั้งสุดทั้งทั้งสัปดาห์นี้ไปจนไปจนสุดสัปดาห์เลย อืม ใช่